เขียวที่พะเนินทุ่งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่เพชรบุรี
บ้างก็บอกว่านี่เป็นปรากฏการณ์แสงเขียว แสงออโรรา

แสงเหนือเมืองไทย มัน
มันคล้ายแต่ว่าออโรล่ามันจะมีเอ้ยแต่อันนี้คล้ายเหมือนกันนะ
แต่มันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรวาววับวับวาวกว่านี้
คุณเคยไปดูแสงเหนือที่คั่วโลกมาหรือยัง

บางคนเขาบอกว่าเป็นแสงเหนือเมืองไทยเป็นแสงเขียวแสงออโรรา
แล้วแต่บางคนบอกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่มันเป็นแสงเขียวที่มันสะท้อนมาจากเรือใดหมึกจ้ะ

ก็มีบางคนเขาบอกแบบนั้นวิเคราะห์แบบนั้นก็มีครับ
มันไม่ใช่เป็นแสงที่เป็นแสงเหนือแต่อย่างใดเลย

ภาพที่เห็นและกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ช่วงวันสองวันนี้
คือมีคนถ่ายเอาไว้ได้บนเขาพะเนินทุ่ง
เขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่เพชรบุรี

ผมอยู่เพชรบุรีแต่ว่าไม่เคยไปเห็นปรากฏการณ์นี้มาก่อนด้วยตาตัวเองนะครับ
แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา สาม พฤศจิกาครับ
มีคนถ่ายภาพปรากฏการณ์แสงสีเขียวบนท้องฟ้าดูคล้ายกับแสงเหนือแสงโอโรรา

ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้มาอีกรอบครับ
แสงเขียวเนี่ยบนเขาพะเนินทุ่งเนี่ย
คุณมันมันเหมือนจริงมันเหมือนอยู่เหมือนกันนะจะว่าไปอะ
ปรากฏตัวให้ยนโฉมเป็นวันที่สองครับ

ปรากฏว่าแล้วถ้าช่วงเย็นมันมาหรือยังมันมีไหม
เขาบอกว่าช่วงเย็นเนี่ยเป็นแสงเหมือนกับเป็นแสงสีรุ้ง
เดี๋ยวถ้าทีมงานมีภาพเป็นช่วงก้อนเมฆช่วงเย็นๆ
แล้วมันจะมีเหมือนกับเป็นเมฆมีสีเหลื่อมลุ้งอะฮะ
เขาบอกว่าตอนเย็นจะเห็นภาพแบบนี้นี่ที่เห็นหน้าจอนี่ครับ
เย็นจะเป็นแบบนี้แล้วพอกลางคืนกลายเป็นแสงสีเขียว
มีคนออกมาวิเคราะห์พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมาก
ตกลงแล้วเป็นแสงเหนือในเมืองไทยใช่ไหม
เป็นแสงออโรราที่เราไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงขั้วโลกก็เจอใช่ไหม
บางคนบอกไม่ใช่หรอกมันสะท้อนมาจากแสงเรือใดหมึก
เพราะมันก็มีเรือประมงออกหาปลามีทะเลอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลไม่ใช่เหรอ
ล่าสุดครับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติออกมาไขข้อสงสัยนะครับบอกว่า
แสงสีเขียวที่เห็นนั้นไม่ใช่แสงเหนือหรือแสงออโรรา
เพราะถ้าเป็นแสงเหนือเนี่ยเมื่อถ่ายภาพมาแล้วจะมองเห็นแสงดาวได้ด้วย
เนื่องจากแสงออโรรานั้นเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศของโลก
ซึ่งมันไม่ได้ทึบแสงดังนั้นถ้าถ่ายภาพมาแล้วเนี่ย
ตรงพื้นที่เป็นสีเขียวเนี่ยต้องมองเห็นดาวที่อยู่ด้านหลังได้ด้วย
แต่ภาพถ่ายที่เขาพะเนินทุ่งนั้นมองไม่เห็นดวงดาวไม่เห็นแสงดาว
ก็เชื่อได้ว่าเป็นแสงที่เกิดขึ้นบนพื้นโลกไม่ได้เกิดขึ้นบนชั้นบรรยากาศ
และนอกจากนี้ก็มีข้อมูลด้วยนะครับว่า
ด้วยเหตุผลตำแหน่งที่ตั้งของประเทศไทยด้วยครับ
เหมือนกับบริเวณพื้นที่ขั้วโลก ก็มีคำอธิบายออกมาทางวิทยาศาสตร์
อาจารย์ออสครับนักวิทยาศาสตร์ ก็มีคำอธิบายเหมือนกันอืม
ลองฟังหน่อยว่าอาจารย์ออสวิเคราะห์ว่าไอ้แสงสีเขียวที่ปรากฏพาดผ่านบนท้องฟ้า
ที่เขาพะเนินทุ่งที่เพชรบุรีที่แก่งกระจานเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับอาจารย์ออสครับ
เมื่อแสงสีเขียวเนี่ยมันไปสะท้อนกับผืนน้ำไปสะท้อนกับท้องฟ้าบนเมฆ
ก็จะทำให้คนที่อยู่ ทุ่งเขาพระเนินเนี่ยมองออกไปก็จะเห็นเหมือนแสงเขียว
ซึ่งทาง ฝั่งพม่าเนี่ยนะถ้ามองจากเขาพนมทุ่งไปเนี่ยจะเห็น เยอะมากนะ
เห็นเยอะมากนะฮะแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเตรียมกันออกมา ก็จะใช้ไฟสีเขียวเขาเรียกว่าไฟไดหมึก
อาจารย์ออสครับนักวิทยาศาสตร์บอกว่าน่าจะเป็นแสงไฟจากเรือใดหมึก
ในทะเลที่สะท้อนพื้นน้ำขึ้นท้องฟ้ามากกว่า
พออาจารย์ออสวิเคราะห์มาแบบนี้ซึ่งก็จะมีหลายคนที่มองมาคล้ายๆอาจารย์ออสเหมือนกันนะครับ
น่าจะเป็นแสงจากเรือใดหมึกหน้าเพราะว่าเรือใดหมึกเขาออกใดหมึกเนี่ยก็จะใช้แสงสีเขียว
ในการล่อหมึกให้มาติดแล้วก็มีการตกหมึกจับหมึกขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ไปถามชาวประมงก็แล้วกันว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
ไตเรือครับชื่อว่าพี่มนูอายุห้าสิบห้าเป็นชาวประมงพื้นบ้าน
แต่ว่าทำประมงอยู่ที่บ้านฉางจังหวัดระยองนะ
น่าเสียดายเดี๋ยวคงต้องไปคุยกับประมงเมืองเพชรมั้ง
เมืองเพชรก็มีทะเลเหมือนกันเนี่ยนะฮะว่าเขาคิดเห็นยังไง
แต่ว่าประมงที่ระยองเนี่ยพี่ไต่เรือมนูบอกว่า
อดคล้องกันเลยผมเห็นเหมือนอาจารย์ออสเลย
ชาวประมงคุยกันแล้วน่าจะเป็นแสงเรือใดหมึกนั่นแหละ
มันน่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากพื้นน้ำ

ชาวประมงเขาก็มองแบบนี้
มีคนเคยถ่ายปรากฏการณ์ดังกล่าวมาแล้วสองครั้ง
พฤศจิกายนปีหกสี่กับหนึ่งมกราคมปีหกห้า
แล้ว หนึ่ง ปีที่น่าแปลกคือเจอแค่เพียง หนึ่ง วันเท่านั้น
แต่ปีนี้เห็นสองวันติดกันคือสามและสี่พฤศจิกา

ยังไม่รู้เหมือนกันว่าต้นกำเนิดของแสงสีเขียวดังกล่าวมันมาจากไหน
ไปคุยกับอดีตผอหรืออดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานครับ
มีหลายคนนะครับที่พูดถึงปรากฏการณ์นี้
ผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติและท่านเป็นอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมาก่อน
ผอ.ชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร
บอกว่าจุดและมุมที่ถ่ายภาพแสงสีเขียวปรากฏขึ้นมานั้น
เป็นมุมที่เฮลิคอปเตอร์ฮิวอี้และแบล็คฮอคตก

เป็นโศกนาฏกรรมเฮลิคอปเตอร์ตกสามลำในห่วงเวลาเก้าวันนะฮะ

มุมตรงนั้นเนี่ยห่างจากฝั่งอันดามันหลายร้อยกิโลเมตร
ไม่มั่นใจว่าจะเป็นแสงจากอะไร
ถ้าบอกว่าเป็นแสงไฟจากเรือใดหมึก
ที่แน่แก่งกระจานมันจะเป็นผืนป่าที่อยู่ติดกับฝั่งของเมียนมา
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะใกล้กับฝั่งของอันดามันมากกว่าฝั่งของอ่าวไทยอ่าวตัวกอเนี่ยนะฮะ
ถ้าจะเป็นแสงไฟจากเรือใดหมึกนั้นน่าจะต้องมาจากฝั่งทะเลอันดามันมากกว่า
ก็คงต้องดูว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้อีกหรือเปล่าด้วยฮะ ผมสันนิษฐานเป็นประเด็นหนึ่งก็คือถ้าเป็นเรือไดหมึกก็ตรงอยู่ในฝั่งอันดามันนะครับประเด็นที่สองคือถ้าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเมื่อกี้เราได้ถ่ายพระอาทิตย์นะครับซึ่งอยู่เหนือจากปรากฏการณ์คือแสงสีส้มอยู่ด้านใต้อันนี้เป็นปรากฏการณ์ซึ่งเป็นจุดเดียวกัน และอยู่ฝั่ง
กันเป็นมุมทิศทางเดียวกันนะครับกลุ่มแสงนี้ยังปรากฏอยู่ เดี๋ยวเรามาดูคืนนี้ครับว่า มันยังปรากฏอยู่หรือไม่ครับ เดี๋ยวคืนนี้เขาจะไปดูกันอีกว่าจะมีปรากฏอีกไหมนะฮะ
จริงแล้วเรื่องของแสงเขียวที่ปรากฏในเมืองไทยเนี่ยนะฮะ
หลายคนตอนแรกก็คิดว่าเป็นแสงเหนือ ก็เป็นเรื่องฮือฮาที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับ
สิงหาปี สองพันสิบสี่ นักบินอวกาศครับชาวอเมริกันเคยถ่ายภาพติดแสงสีเขียวจากเมืองไทยด้วย
ถึงขั้นว่าต้องมีการทวิต ถ่ายคลิป โพ้ สต์ลงไปในตอนนั้นนะฮะ โอ

โอ้โหกลายเป็นประเด็นฮือฮาเลยอะ
และนอกจากนี้ครับมีเว็บไซต์ทางวิทยาศาสตร์ครับ สิบสอง กุมภาพันธ์ปี

โอ้โหคุณ เราไดหมึกกันทั้งแนวขนาดนี้เลยเหรอคะ นี่ฮะ
คือเขาบอกอย่างนี้นะตกปลาตอนกลางคืนจากอวกาศและเป็นภาพที่ถ่ายติดมามีพื้นที่ประเทศไทยด้วย
คุณดูนะครับ จุดด้านขวาที่มีแสงสีเขียวจะเป็นรูปเหมือนกอไก่ นั่นคืออ่าวตัวกออ่าวไทย

แล้วก็จะมีแสงสีเขียวนั่นคือทะเลฝั่งอ่าวไทยนั่นคือเรือใดหมึก

และนั่นคือแบงคอกอะตรงจุดนั้นไอ้แสงสีเหลืองๆนั่นคือจากพื้นที่ของกรุงเทพแสง สว่าง เยอะแยะ ไฟอะ เออ
แล้วมีแสงสีเขียวแซมติดมาด้วยครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เขาเคยเอามาโพสต์ลงไว้ในเว็บไซต์ก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อนนะฮะ ดังนั้น
เดี๋ยวรอติดตามและการตรวจสอบว่าตกลงแล้วมันคือแสงอะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นแสงจากเรือไดหมึกหรือเปล่าที่นักวิเคราะห์นักวิทยาศาสตร์เขาพูดถึงกันแบบนี้ฮะ
เลิศเหมือนกันนะใดกันทั้งแถบทั้งแนวอย่างนี้เลยนะคะไม่ว่าจะอ่าวไทยหรืออันดามันเนาะ
ปีหนึ่งประมาณ สองพัน กว่าลำที่ลงทะเบียนไว้เป็น เรือออกออกไปหาปลาทำประมง อ๋อ นี่ไง